คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าข่าวนี้หน่อยครับผู้ชายคนหนึ่งเขาไปสร้าง
โปรไฟล์ตัวเองว่าเขาเนี่ยฐานะดี มีสวนมีที่เยอะ ค่ะ
หลอกผู้หญิงคนหนึ่งจนคบหาดูใจเป็นแฟนกันจริงแล้วเพิ่งจะคุยกันเรื่องของงานแต่งงาน
แต่ฝ่ายหญิงมาจับได้ว่าสิ่งที่ผู้ชายสร้างขึ้นมานั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเพราะไม่เป็นความจริง
นะฮะล่าสุดทะเลาะกันครับทะเลาะกันจนฝ่ายผู้ชายนั้นเอาปืนยิงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิตในรถ
แล้วนั่งอยู่กับศพหกชั่วโมงขับรถเอาศพไปทิ้งเอาไว้แล้วอ้างว่าทำปืนลั่นสุดท้ายหลบหนีไปแต่ว่าถูกแรงกดดันไม่ไหว
เหตุผลคือเขาจับได้ว่าผมโกหกเขาก็เลยบันดาลโทสะก่อเหตุขึ้นมานะฮะผู้ก่อเหตุคือนายโอชาสวนจันทร์อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชคนนี้ในภาพ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีคดียิงแฟนสาวของตนเอง
คือนางสาวทิติรัฐศรีราชอายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานสำนักปลัดกรุงเทพมหานคร
แล้วก็เอาศพทิ้งไว้ในรถเก๋งคันสีขาวเมื่อสักครู่ก็คือโตโยต้ายาลิสทิ้งเอาไว้
นะฮะสุดท้ายมอบตัวกับตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
ตำรวจรับตัวมาจากอำเภอหัวไซที่นครศรี
แล้วไปที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทร
จังหวัดสุมราชธานีช่วงค่ำของเมื่อวาน
นำไปสอบปากคำนายโอชาเอาเสื้อคลุมหน้า
ไม่ยอมพูดจานักข่าวถามก็ไม่ยอมพูด
ไม่พูดอะไรเลยตำรวจสอบปากคำเสร็จปุ๊บ
บอกว่านายโอชาเนี่ยสารภาพว่าเป็นคนยิงแฟนสาวจริง
คบกับฝ่ายผู้หญิงมาระยะหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่ช่วงต้นปีกลางปี
แต่ว่าต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีการพากันไปหาฝ่ายพ่อแม่ผู้หญิง
ครับ ที่ชัยภูมิเพราะว่าจะไปคุยกันกับเรื่องของการแต่งงาน
เขารักกันแล้วเขาจะแต่งงานกันคุณผู้ชม

วันเสาร์ที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ขับรถพาฝ่ายหญิงจะไปบ้านที่นครศรี
แต่พอถึงที่สมุทรสงคราม
เหมือนมีการพูดคุยขึ้นมาว่าฝ่ายหญิงเขารู้แล้วนะ

โกหกว่าเป็นคนฐานะดีมีที่มีสวนอยู่นครศรีมากมาย
แต่จริงแล้วเป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง

คืออาชีพนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่คุณโกหกเขา
เขาก็โมโหขึ้นมาไม่ตรงปกอะไรแบบนี้

จากนั้นนายโอชาเอาปืนจุดสามแปดยิงใส่ฝ่ายผู้หญิงแฟนสาวจนเสียชีวิต
ไม่รู้ก็รักกันขนาดไหนนะฮะทำไมต้องยิงเขาตายก็ไม่ทราบ
แล้วก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตคลุมศพเอาไว้
แล้วก็เอาหน้ากากอนามัยใส่ให้ศพทำเหมือนคนนอนหลับ
แล้วนำปืนไปทิ้งในน้ำในพื้นที่ของวังมะนาว
แล้วก็ขับรถอยู่กับศพหกชั่วโมงด้วยกัน
ขับกันไปเรื่อยจนไปถึงสุราชธานี
โทรบอกน้องชายว่าเฮ้ยพี่ทำปืนลั่นใส่แฟนตาย
หลังจากนั้นนะฮะก็เอารถไปจอดตรงนี้ครับ
แล้วให้น้องชายขับรถมารับหลบหนีไปที่นครศรีธรรมราช
จนกระทั่งทนแรงกดดันไม่ไหวก็เลยมอบตัวนะครับ
คดีนี้ตำรวจสพพุนพินได้แจ้งข้อหาเขาคือ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ครับ
แล้วพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

มีการนำตัวผู้ต้องหาไปค้นปืนที่เขาบอกว่าเขาทิ้งเอาไว้แถววังมะนาว
แล้วก็รวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป